อีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาก
แชร์กันต่อเยอะนะคะเหตุการณ์ขณะชายคนนึงเนี่ย
เขากำลังสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็มีคนไปถ่ายคลิปหญิงสาวถ่ายคลิปเอาไว้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
แต่ว่าเป็นมุมอีกมุมนึงนะคะล่าสุดเรื่องนี้เนี่ย
มีคนมองว่าหญิงสาวคนนี้ทำผิดพรบคอมพิวเตอร์เหมือนกัน
เรื่องราวจะเป็นไงเดี๋ยวติดตามแต่ว่าไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
นี่คือคลิปที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่บนโลกโซเชียลขณะนี้นะคะ
ขณะหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้
ขณะชายคนหนึ่งกำลังสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองนะคะ
บริเวณหน้าวินรถตู้ในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ โดยหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
หลายคนตกใจแชร์กันต่อเยอะนะคะแล้วก็เตือนภัยให้สาวเนี่ย
ระมัดระวังตัว ขณะที่บางความเห็นก็มองแอบตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะ การที่เอาคลิปนี้มาเผยแพร่เนี่ยอาจจะเป็นการละเมิดสิทธิ์
แม้ว่าชายคนนั้นจะทำผิดก็ตามคนถ่ายก็ไม่มีสิทธิ์นำออกมาเผยแพร่
โดยไม่ปิดบังหน้าตา คือบนโลกโซเชียลเนี่ย
เป็นคลิปไม่ได้เบลอเลยนะคะเห็นชัดเจนเห็นหน้าคนกระทำด้วยนะคะ
ให้ความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ บอกว่าจริงอยู่ที่การทำอนาจาร
ในที่สาธารณะมีความผิดและหูโทษ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามแปดแปด มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
แต่การนำภาพหรือว่าคลิปมาโพสต์โดยไม่มีการเซ็นเซอร์ปิดบังหน้าตาแบบนี้เนี่ย
ก็เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ
ตามมาตรา สิบสี่ อนุ สี่ ฐานนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารสู่คอมพิวเตอร์
มีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายก็เปิดช่องให้เจ้าของคลิปแจ้งความเอาผิดกับชายคนนี้ได้

แต่ว่าถ้าชายในคลิปได้รับความเสื่อมเสียก็สามารถแจ้งความเอาผิดได้เช่นเดียวกัน
ผู้ชายเนี่ยอาจจะเสียค่าปรับแค่ ห้าพัน
แต่ผู้หญิงที่นำเข้าคลิปนี้อาจจะติดคุกต้องใช้เงินประกันตัวเป็นแสนนะคะ
ข้อความนี้ก็โอ้โหทำเอาหลายคนก็อืม
แล้วแบบนี้แบบนี้ทำยังไงถ้าสมมุติว่า
สมมุติเราปิดบังหน้าตาแต่คนก็จะไม่รู้ว่า
เป็นใครแล้วต้องระวังยังไงแบบนี้มันมีทางออกไหม
ตำรวจบอกเขาดูที่เจตนาคนโพสต์
เจตนาของคนโพสต์ผู้หญิงที่โพสต์เนี่ยเป็นการโพสต์เตือนภัย
ไม่ได้เป็นการโพสต์เพื่อประจานหรือว่าโพสต์เพื่อความสนุกสนาน
แล้วก็ไปกระทบกับใครเป็นเรื่องของการเตือนภัย
ตำรวจบอกว่าอันนี้น่าจะดูที่เจตนามากกว่า
ใช่นะคะ เพราะว่าจริงๆ เรื่องนี้ก็คือมีความคืบหน้าแล้วนะคะ
ก็คดีของชายหนุ่มที่ทำอนาจารรายนี้เนี่ย
เมืองปราจีนบุรีสารภาพนะคะว่าเมาสุรา
แล้วก็พบหญิงสาวผู้เสียหายหน้าตาดีก็เมาอยู่

เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน

ส่วนหญิงสาวเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปตำรวจไม่ดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็ต้องดูอย่างที่พี่มิ้วบอกไปดูที่เจตนา

ขาดเจตนาที่จะสื่อไปในทางอนาจารย์นะคะ
แต่ก็เตือนผู้ที่มีหลักฐานแบบเดียวกันนี้
ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย
แจ้งความร้องทุกข์ดีกว่าไปโพสต์คลิปผิดกฎหมายออกไป
เพราะว่าจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่
สมมุติว่าเอาคลิปนำเข้าอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน
ไม่ได้เบลอบางคนเนี่ยไม่ได้คิดหรอกค่ะ
คืออาจจะไม่ได้มีสกิลว่าจะทำยังไงไปเบอร์คลิป

ก็อาจจะต้องมีอะไรเทคนิคซับซ้อนมากกว่านั้น
ไปเข้าแอปเข้าพีซีเข้าอะไรก็ว่ากันไป

เอาจริงส่วนตัวก็เบลอไม่เป็น ใช่นะคะมันซับซ้อนแหละ
คนทั่วไปก็จะยากนิดนึง

เพราะบางคนไม่รู้บางทีเราเองก็ไม่แน่ใจ

ถ้ามานั่งไล่อ่านเองก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง

เอาคลิปนี่แหละไม่ต้องโพสต์ออนไลน์เอาไปแจ้งความ

ก็ต่อเมื่อเราไปโพสต์ภาพลามกอนาจารย์
ในเชิงสนุกสนานโพสต์ภาพลามกส่งต่อกันอะไรแบบนี้

ต้องมองให้กว้างหลายมุมนะคะ
ใช่ค่ะจริงแล้วเนี่ยการนำข้อความ
หรือว่านำอะไรที่เป็นสื่อลามกอนาจารย์เข้าสู่อินเทอร์เน็ต
มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบ

โทษเนี่ยจำคุกไม่เกินห้าปีแล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทด้วย